ในช่วงนี้นะคะก็จะสังเกตได้ว่าเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ดูเหมือนจะสงบลงไป
สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่ามีการแยกภัยแทรกซ้อนในพื้นที่ออกจากภัยด้านความมั่นคงค่ะ
นี่ก็เลยทำให้เหตุความรุนแรงนั้นถือว่าลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ขณะที่ทางการยังคงต้องจัดการกับภัยแทรกซ้อนเหล่านั้นให้ได้
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ไปสำรวจภัยแทรกซ้อนในภาคใต้ค่ะ
ภาพการทำงานป้องกันภัยอย่างเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ด่านตรวจความมั่นคงรอบเมืองนราธิวาสที่เรียกว่า safety zone ซึ่งพื้นที่ชั้นนอกใช้กำลังตำรวจและทหารส่วนพื้นที่ชั้นในใช้ชุดไทยอาสาป้องกันชาติกองกำลังอาสารักษาดินแดนฝ่ายปกครองและตำรวจ
เพื่อไม่ให้พื้นที่เศรษฐกิจฉายภาพความรุนแรงจนเกินไป แม้ว่าที่ผ่านมาสถานการณ์ความรุนแรงจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นายซูฟียันแดเมาะเลง ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคงเมืองนราธิวาสเล่าว่า
พวกเขาต้องผลัดเปลี่ยนกำลังดูแลความเรียบร้อย เพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงและสามารถรักษาสถานการณ์ได้ถึง สอง ปี
จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้ก่อความไม่สงบได้เข้ามาก่อเหตุนำระเบิดกระป๋อง
ไปซุกไว้ในร้านขายเครื่องนอนจนเกิดไฟลุกไหม้ เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
แต่คนร้ายก็ได้พื้นที่ข่าวเพราะคนภายนอกเหมารวมว่าคือภาคใต้
เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นอีกครั้ง
ในเมืองเศรษฐกิจไม่อยากให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดูรุนแรงเกินไป
แม้ฝ่ายความมั่นคงยอมรับไฟใต้ลดความรุนแรงลงแต่อาจจะยังไม่ดับจนมอดจริง
เพราะในทางการข่าวพบข้อมูลกลุ่มก่อความไม่สงบเร่งผลิตเยาวชนมาทดแทนแนวร่วมที่ล้มตาย
หรือถอนตัวออกจากกลุ่มโดยใช้โรงเรียนสอนศาสนาปลูกฝังความคิด
พร้อมกับยืนยันว่าทหารไม่ได้ค้าไฟใต้แต่จำเป็นต้องแยกภัยแทรกซ้อนที่กลายเป็นท่อน้ำเลี้ยง
ให้กับกลุ่มก่อความไม่สงบออกจากภัยความมั่นคงให้ได้
จากสถิติการก่อเหตุความไม่สงบย้อนหลัง จะพบว่าการก่อเหตุความรุนแรงลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
และการแยกภัยแทรกซ้อน เช่นอาชญากรรม ที่ข้อมูลสำคัญพบว่าเป็นการขัดผลประโยชน์มากกว่าภัยความมั่นคง
รวมไปถึงคดียาเสพติดหลายครั้งที่เกิดเหตุระเบิด
กลุ่มคนร้ายจะฉวยโอกาสลักลอบขนยาเสพติดข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ทำไมเขาต้องขนมันช่วงเวลาที่เรามีระเบิด ครั้งที่แล้วถูก มีระเบิด

อันนั้นแต่เราก็ไม่สามารถสันนิษฐานได้ว่ามันเอื้อต่อขบวนการหรือไม่ แต่ก็ยอมรับว่ามีพฤติ
แต่ภัยแทรกซ้อนในพื้นที่ปลายด้ามขวาน

ยังมีขบวนการค้าน้ำมันเถื่อน
สินค้าหนีภาษีและการค้ามนุษย์
เหมือนกลุ่มองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ
ใช้ไทยเป็นเรือจ้างข้ามไปยังประเทศที่สาม
โดยอาศัยฝุ่นควันของความไม่สงบเป็นม่านอำพราง

ก่อกวนและปิดกั้นการบังคับใช้กฎหมาย
การก่อความไม่สงบโดยอุดมคติจึงเหลือเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้น